คุณผู้ชมค่ะมาดูแฟชั่นน่ารักน่ารักของสาวไซส์มินิกันหน่อยดีกว่านะอย่างสาวเต้ยจรินพรนั่นเองค่ะใครต้องบอกว่าตัวเล็กๆเนี่ยจะต้องเป็นแบ๊ว
อย่างเดียวเซ็กซี่เปรี้ยวซ่าเต้ยก็ทำได้อยู่บัตรมาแล้วเหมือนกันนะฮะจะแต่งตัวออกจากบ้านแต่ละทีเนี่ยมีของ
โชว์ไปเลยจ้านะคะจะให้ดูก่อนเซตแรกมาแบบสาวเกาหลีคุณผู้ชมค่ะเสื้อครอปแขนสั้นสีขาวใส่คู่กับกระโปรงสีชมพู shocking pink แบบนี้ไปเลยหวานสะใจกันไปเลยนะคะหรือจะ match กับกางเกงยีนตัวโคร่งๆก็ย่อมได้เหมือนกัน
สไตล์สาวเต้ยนะเห็นแล้วเราก็อยากแต่งตัวตามเต้ยเหมือนกันนะฮะ
ต่อเนื่องกันเลยกับเซตที่สองค่ะจะเป็นเสื้อแขนยาวสีฟ้าแบบสดใสเวอร์
มากับกางเกงยีนตัวโปรดแต่ก็โชว์เอวโชว์หน้าท้องไปเลยจ้า
โชว์สดือขาวน่ารักนะคะหรือตัดกลับมาจะเป็นชุดว่ายน้ำสีเขียวก็ได้คุณผู้ชมค่ะ
เหนียวซับเลยนะคะมีดีเทลโชว์หน้าท้องไว้ด้วยด้วยความแสงและเงาก็ได้เห็นล้นกล้ามบาง
ของสาวเต้ยจรินพรด้วยนะจ๊ะและล่าสุดเอาให้โซเชียลตะลึงกันไปเลยจ้ะพี่จ๋า
มากับแฟชั่นเอลลอยชุดนี้ค่ะถ้าค่อยไล่สายตานะมองลงมาจะเห็นว่าเออเป็นเสื้อไหมพรมสไตล์แบบหน้าหนาวนิดนึง
แต่พอดูช่วงท้องและกล้ามท้องนั้นมันหายหนาวไหมล่ะชุดนี้เอายังไงดีนะคะ
ท่อนล่างก็เป็นมินิสเกิร์ตแบบเอวต่ำสุดตัวจิ๋ว
มันมียุคนึงเนาะยุคแปดศูนยุคเก้าศูนย์มันก็วนกลับมาอย่างนี้
แฟชั่นคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นการโชว์เอวลอยที่ยั่วจิตยั่วใจเหมือนกันนะ
สงกรานนี้ก็ลองจัดดูได้นะจ๊ะ
ก็ลองเอาไปใส่ดูแล้วกันไปค้นตู้แถวบ้านดูน่าจะมีอยู่นะคะ
ใดคือน้องเต้ยเซ็กซี่มากค่ะเออ นะคะคุณผู้ชม จริง